เรื่องของอากาศร้อนอย่าไว้ใจเด็ดขาด
เรื่องของฮีสโตรกนั้นเป็นภัยใกล้ตัวมาก
ล่าสุดใต้กงเรือออกเรือไปหาปลาอยู่กลางทะเล
คุณผู้ชมอยู่เป็นลมครับจากฮีสโตรก
แล้วก็อยู่กลางทะเลแบบนั้นครับ
สุดท้ายเนี่ยทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่ฝั่งต้องเอาเรือออกไปช่วยครับ
แล้วก็นำร่างเข้ามาที่ฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ฮิโศกนี้เป็นภัยใกล้ตัวจริงแล้วก็เป็นภัยร้ายมากเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยต้องนำผู้ป่วยขึ้นเรือพยาบาลประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
เป็นใต้กงเรือนะฮะเป็นฮีสโตกครับ
ทางทหารเรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางทะเลภาคสามนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีใต้กงเรือหรือว่าใต้เรือเนี่ยนะฮะ
เป็นเรือประมงนะฮะเรือพรสุปราณีหนึ่งนะฮะ
ใต้กงเรือคือในก่อคนหารเกิดวูบหมดสติ
ตัวชาพูดไม่ได้ชักเกร็งไปเลย
แล้วก็บอกพี่กัดว่าอยู่ตรงไหนก็คือเป็นที่บริเวณแถวหมู่เกาะสุริน
ห่างจากท่าเรือคุระบุรีไป ยี่สิบแปด ไมล์ทะเลหรือว่าประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตรดูสภาพสิฮะ
สลบไปแล้วอากาศมันร้อน
ตรายมากแล้วก็อยู่กลางทะเลด้วย

แล้วก็ประสานหน่วยรักษาความปลอดภัยหมู่เกาะสุรินทร์

นำเรือพยาบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาล
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็สามารถนำผู้ป่วย
ไปถึงเรืออ่าไปถึงท่าเรือคุระบุรีเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ส่งตัวผู้ป่วยขึ้นรถฉุกเฉินนำต่อไปยังโรงพยาบาลนะครับเพื่อให้ทีมแพทย์นั้นดูอาการต่อไป ค่ะ
นะครับซึ่งสาเหตุก็จากอากาศร้อนแล้วก็เป็นฮีทสโตรกทำให้เป็นลมหมดสติไปล่าสุดก็อาการปลอดภัยนะครับ